นี่เองนะคะวัยรุ่นสองคันค่ะ

เกิดการปาดหน้ากันปาดกันไปปาดกันมาค่ะ
ก็มีการคมขู่กัน

อ้าวเมื่อกี้ไม่ขอโทษแล้วมึงจะปาดออกมา

จอดเดมึงจอดดิมา

อ้าวเมื่อกี้มึงไม่ได้ขี่ออกมาเหรอ?
ก่อนจะปาด มาเปล่า คุกกี้อยู่เลนฝั่งนู้นอะ ถึงหน้าวัด เอ้า

ก็เห็นอยู่พี่ออกไปเลย

กลัวแล้วถ้าจอดติดไฟแดงอย่างเงี้ยก็ไม่มาเอา
ทีก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเว้ยคนดู

ที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้ค่ะคนที่ถ่ายคลิปเจ้าของคลิปเนี่ย
เขาขี่รถจักรยานอยู่นะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
เบี่ยงรถเข้าช่องขวาฝ่ายวัยรุ่นขับมาด้านหลัง
คือขับมาทางตรงเขาก็ตกใจค่ะบีบแตร่เตือนออกมาหนึ่งครั้ง
แต่ก็เป็นการปะทะกันบนท้องถนนปกตินะคะ
เปลี่ยนเลนส์อะไรต่างเขาก็คิดแบบนั้น
แต่จากนั้นฝ่ายวัยรุ่นที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนะ
ที่ซ้อนกันมาสองคนเนี่ยนะคะขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ
และทำเหมือนจะปาดหน้าอยู่หลายครั้งแล้วก็ตะโกนถามที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ไม่คิดจะขอโทษหน่อยเหรอเจ้าของคลิปเขาก็งง
ให้ขอโทษเรื่องอะไรเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าย้ำว่าเขาไม่เคยไปปาดหน้าใคร
ตั้งแต่ขี่มาเนี่ยนะคะวันนี้นะเอาเฉพาะวันนี้นะ
วัยรุ่นก็ด่ากลับมาตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
จากนั้นจุดจบมันไปอยู่ที่การติดไฟแดงค่ะที่แยกอโศกเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เจ้าของคลิปเขาไม่ได้แจ้งความนะคะเพราะว่าไม่อยากมีเรื่อง
เขาบอกต้องทำมาหากินต่อไปค่ะ